เงินกระถิ่นหายไป

กรรมการวัดดูแล แต่ปรากฏว่าวัดแห่งนี้เนี่ย
พอได้รับเงินกระถิ่นมา

ที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินอย่างนายฉลองวงจันทร์วัดบางประหมอเนี่ย

ก็เอาหลักฐานเป็นสมุดบัญชีของวัดไปแจ้งความเลยครับ

จำนวน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท

เอามาให้ได้ให้ติดตามกลับคืนมาให้ได้

หรือว่าพระประหลัดธนิตเจ้าอาวาสวัด

เล่าย้อนไปหน่อยคุณผู้ชม สิบสอง พฤศจิกายน

ได้ยอดปัจจัยมา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก บาท

รับหน้าที่นำปัจจัยไปฝากธนาคารครับคุณฉลองเขาบอกว่าเขาไม่ได้เจไม่ได้
เอกใจอะไรนะจนกระทั่งเมื่อสองวันก่อนครับ
เมื่อวันจันทร์ก็คือยี่สิบพฤศจิกายนเขาเอาบุ๊กแบงค์ไปอัพ
ไปอัปเดตครับปรากฏยอดเงินไม่มีหายไปได้ยังไง
ประกอบกับตั้งแต่สิบเจ็ดพฤศจิกายนจู่เจ้าอาวาสวัดอย่างหลวงพี่เบียร์เนี่ย
ส้มไกลนั่นไหมครับหลวงพี่เบียร์เดินทางมาที่บขศ.
ช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
แต่ไม่รู้สิว่าปลายทางของหลวงพี่เบียร์ท่านจะไปไหน
ทางนายฉลองซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่การเงินของวัด

เพราะนอกจากเงินกระถิ่นแล้ว
ยังมีเงินชาวบ้านที่หลวงพี่เบียร์ยืมไปด้วยนะ

ผมก็ไม่รู้ว่าเงินเข้าบัญชีหรือยัง

สมุดน่ะสมุดสมุดเงินฝากอยู่กับอาจารย์

ผมก็เอาสมุดไปไปปั๊บไปไปปั๊บอะไปอัปเดตอะไม่มี

ยืนไปช่วยญาติกันเดือดร้อน
และชาวบ้านคนอื่นมีมียืมด้วยไหมครับ

หลายคนบอกว่าอยากจะมาขอให้ตามหลวงพี่ให้เจอนะครับ
เพราะเงินชาวบ้านที่ถูกยืมไปนะฮะแต่ทีนี้นักข่าวลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านเหมือนกัน
ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังศรัทธาท่านเจ้าอาวาสเหมือนเดิมนะศรัทธาหลวงพี่เหมือนเดิม
บอกว่าเงินที่ชาวบ้านให้ยืมไปยืมไปคนละห้าหมื่นบ้างแหละ
แสนบ้างแหละชาวบ้านควักให้เลยนะไม่ต้องมีหนังสือสัญญายืมปากเปล่าไปเลย
เพราะหลวงพี่ท่านทำเพื่อวัด ท่านสร้างสาราสร้างหอฉันสร้างเมนใหม่อะไรแบบนี้
ธรรมนุบำรุงวัดชาวบ้านบอกว่าอย่าเพิ่งไปฟันทงให้โอกาสหลวงพี่ท่านกลับมาก่อน
อืม อืมคือถ้าเป็นตามที่ ชาวบ้านเขาบอกก็คือหลวงพี่เบียร์เนี่ย ครับ อืม
เป็นที่รักใคร่เป็นที่เคารพนับถืออัธยาศัยดี พูดจาดี ครับ อ่า ค่ะ
พัฒนาวัดให้เจริญจนเป็นที่ประจักษ์
จนทำให้ชาวบ้านเขารู้สึกศรัทธาก็เลยอะมาขอยืมปัจจัยใช่ไหม
ก็ให้ยืมไป แล้วก็เป็นเจ้าเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าคณะตำบล ยืม
ในวัยเพียงสามสิบกว่าคุณผู้ชม แต่ดันมีข้อน่าสงสัยตรงเงินกฐินนี่แหละเจ็ดแสนกว่าบาท
เงินกระถิ่นเจ็ดแสนเนี่ยที่หายไปแล้วก็ไปพบภาพที่บขสเนี่ยคุณผู้ชม
พอเรื่องเป็นแบบนี้ชาวบ้านเขาก็เริ่มเสียความรู้สึกแล้ว
เมื่อวานนี้ครับหลวงพี่เบียร์ได้ประสานนาย จิรติรามเนตรปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสุพรรณบุรีให้
พาเข้ามอบตัวเลยนะ นี่ฮะขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่แสดงความบริสุทธิ์ใจ ครับ
หลวงพี่เบียร์อ้างว่าเงินกฐินที่เอาไปเจ็ดแสนกว่าเนี่ยเอาไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างๆ
เดี๋ยวขอเวลาหลวงพี่หน่อยขอเวลาเตรียมเอกสารและจะชี้แจงกับชาวบ้านและกรรมการวัด
วันเสาร์นี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
เดี๋ยวหลวงพี่จะมาชี้แจงด้วยตัวเองเลย

ก็จะเจรจาพร้อมกันในวันนั้นเลย
คุณผู้ชมอาจจะต้องให้เวลาแล้วดูซิว่า
วันเสาร์ที่หลวงพี่เบียร์จะชี้แจงเนี่ย ครับ

ก็บอกกันไปแล้วว่าขอไปพักใจก่อน